ไปดูพระอุโบสถหลังหนึ่งคุณ
มีความแปลกตรงที่ว่ามีรากไม้เต็มไปหมดเลย
รากไม้นั้นเอามาทำอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยนะครับ
ผมพาไปที่วัดแห่งนี้นะครับวัดเขาถ้ำประทุน
หมู่สิบสองตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เข้าไปถึงนะฮะก็ต้องเข้าไปที่พระอุโบสถหลังนี้คุณ
นี่คือพระอุโบสถนะครับมีโครงสร้างเป็นคอนกรีตแหละฮะ
แต่ว่ามีการนำไม้ชนิดต่างไม่ว่าจะเป็นไม้สัก
แกะสลักตกแต่งไว้สวยงามคุณดูสิโดยรอบหมดเลยนะฮะ
เพดงเพดานเสาเสวผนังเนี่ย เต็มไปด้วยไม้แกะสลักนะครับ
บนเพดานนำไม้แกะสลักมาเล่าเรื่องตำนานพระพุทธเจ้า
งดงามตระกาลตาส่วนบริเวณกลางพระอุโบสถ
ประดิษฐานพระประธานที่แกะสลักด้วยไม้เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนที่ผนังของพระอุโบสถนั้นนะฮะนำรากไม้ขนาดใหญ่
มาทำเป็นผนังอุโบสถทั้งสามด้านคุณดูสิ

ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทั้งรากไม้
เป็นทั้งไม้ที่ญาติโยมนำมาถวายให้กับทางวัด
บางส่วนทางวัดก็ไปซื้อเองบ้างจัดงบซื้อเองบ้างนะครับ
ก็เป็นไม้หัวไร่ปลายนาที่ทางประชาชน
เขาตัดไว้คือไม่ได้ไปลักลอบตัดอะไรแต่ที่ไหนนะฮะ
แต่ว่าเป็นไม้ที่ทุ่งนาของชาวบ้านเขานะครับ
พระอธิการบุญยืนปริชาโนท่านเจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำประทุน
ท่านบอกว่าพระอุโบสถที่เห็นอยู่นี้
คือจริงแล้วยัง ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะพร้อมแกะสลัก
แต่ว่าการก่อสร้างคืบหน้าไปประมาณร้อยละหกสิบแล้ว
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างก็หลายบาทอยู่นะฮะ
จากที่ตั้งงบไว้โอ้โหเกือบร้อยล้านบาทนะฮะ
โดยยังต้องแกะสลักไม้ไปประดับตกแต่งเพิ่มเติม
อย่างบริเวณรอบวัดก็จะตกแต่งด้วยพระพุทธรูปปางต่าง
แล้วก็อย่างที่เห็นนี้ก็เป็นการแกะสลักไม้
เป็นยักษ์ถือสมาร์ทโฟน
เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะฮะเป็นยักษ์ถือสมาร์ทโฟน
เพื่อนำไปตั้งไว้ที่ประตูทางเข้าวัดด้วยนะครับ
นี่ฮะยักษ์ถือสมาร์ทโฟน

พระอธิการบุญยืนนะครับท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
ก็น่าจะอีกประมาณปีกว่าน่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ
เชื่อว่าหากก่อสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นพระอุโบสถที่สวยงาม
ตรการตาแปลกหนึ่งเดียวในโลกมั้งนะฮะ
ใช้ไม้ในการก่อสร้างเกือบทั้งหลัง

แล้วก็มีผนังเป็นรากของต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ

จะกลายเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชม
เพราะในระหว่างนี้แม้ว่าจะยังก่อสร้างไม่เสร็จ

แล้วก็เดินทางมาชมวัดกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ
ก็ไม่ได้มีเพียงแต่พระอุโบสถ
ที่มีความแปลกเท่านั้นนะฮะที่เป็นแรงดึงดูดนักท่องเที่ยว
ทางวัดยังทำน้ำตกจำลองเขาบอกโอ้เหมือนน้ำตกธรรมชาติเลย
นี่คือจำลองมานะคะแต่ดูสิคุณผู้ชม โอ้โห
น้ำตกธรรมชาติจริงนะฮะสวยงามร่มรื่นและสดชื่นนะครับ
อกจากนี้ยังมีไอ้ไข่ที่แกะสลักจากไม้
รวมทั้งต้นตะเคียนยักษ์หรือเจ้าแม่ตะเคียนทรายทองศรีประพาภัย
มีอายุหลายร้อยปีมีความยาวถึงยี่สิบเมตร

ต้องใช้ ห้าถึงหก คนโอบคือต้นใหญ่มาก
มาจัดตั้งไว้แบบนี้แน่นอนครับ
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นเลย
ที่ผ่านมามีคนได้พรได้โชคได้ลาบ
ก็มักจะนำผ้าสามสีน้ำอบชุดไทยจัดถวายให้ที่นี่นะครับ
อย่าลืมไปเที่ยวกันที่อุทัยธานีนะฮะ
ไปดูความแปลกของพระอุโบสถด้วย

ใช่ดูสิเส้นผ่าศูนย์กลางนี่แบบโอ้โหยักษ์ใหญ่สุดนะคะ
อาจจะต้องเดินส่องกันทั้งวันเลขอยู่ตรงไหนนะ